ในแง่ที่ว่าเราก็ต้องช่วยพี่น้องประชาชน เราก็ต้องระวังเรื่องของการเงินการคลังของเรา
ท่านรัฐมนตรีเชิญค่ะผมคิดคิดว่าสองสอง
ตะกี้เติมนิดนึงฮะ บอกดีขึ้นอย่างช้าๆนี่ช้า ขนาดไหนฮะช้าๆค่ะ
ก็ยังบางคนอาจจะบอกว่าช้าแบบรถไฟ ที่เรานั่งทุกวันนี้ หรือ ช้าแบ ค่ะ หรือรถไฟ
ฟ้า ค่ะ เอ่อเรือรถไฟฟ้าหรือ ว่าเป็นรถไฟความเร็วสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันจันทร์ครับ รอวันจันทร์กันนะครับ ครับก็
ประเด็นนี้นะครับผมคิดว่ามันมีสองส่วน ส่วนหนึ่ง ก็คือในเรื่องของ ค่ะ
ถามว่าเงินมาจากไหน ส่วนหนึ่งก็มาจากงบประมาณปกตินี่แหละ
นะครับซึ่งก็เป็นงบประมาณประจำปี ซึ่งวันนี้ก็
เราก็เริ่มใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ
เป็นเดือนที่สองนะครับ แม้ว่าอาจจะมาช้านิดนึงประมาณครึ่งเดือนก็ตามเนี่ย
แต่ว่า ในเรื่องของการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนั้นก็มี
มีหลักเกณฑ์อยู่เหมือนกันว่าถ้าพรบออกมาไม่ทันวันที่หนึ่งตุลา
ก็สามารถที่จะเบิกจ่ายรายจ่ายประจำพวกนี้ได้นะครับในจำนวน เอ่อ
ครึ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เงินอีกก้อนหนึ่งมาจากไหน
ก็มาจากพรบเงินกู้พรบกู้เงินนะครับซึ่งก็
ให้หลักประกันว่าเรามีขีดความสามารถให้วงเงินในการกู้นั้นอยู่ที่
ทั้งหมดเกือบสอง สองล้าน สองล้านล้านนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็แบ่งไปในเรื่องของการเยียวยาส่วนหนึ่ง
ก็เบิกจ่ายกันไปประมาณ สามแสน กว่า แล้วก็มีวงเงินประมาณ สี่หมื่น
ไอ้สี่แสนฮะสี่แสนที่ใช้เพื่อในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม
แต่หลักการของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมตรงนี้เนี่ยหลักการพื้นฐานก็คือว่า
ให้เม็ดเงินตรงนี้เนี่ยเวลาใครจะใช้เนี่ย
ต้องให้ลงไปถึงในระดับประชาชนฐานรากนะครับ อันนั้นคือหลักการ
เพราะฉะนั้นจะมาขอเงินส่วนราชการซึ่งต้องเป็นหน่วยที่รับเงิน
รับเงินไปใช้จ่าย ส่วนราชการจะมาขอเงินในส่วนที่พรบเงินกู้เนี่ย
เอาไปสร้างตึกอาคารเนี่ยไม่ได้นะครับ อันนั้นต้องไปอยู่ในเรื่องของงบส่วนแรกที่ผมพูด
ก็คืองบประมาณปกติ อันนี้คือส่วนที่จะมาฟื้นฟู ฟื้นฟูในส่วนไหน
ฟื้นฟูในส่วนของชาวบ้าน ฟื้นฟูในส่วนของสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ
อย่างนี้ทำได้นะครับก็สามารถใช้เงินก้อนนี้นะครับ
และยังมีอีกก้อนหนึ่งคือในเรื่องของการช่วยเหลือภาคการท่องเที่ยว ภาคการท่องเที่ยว
ซึ่งก็เอามาใช้ในส่วนของเอ่อเราเที่ยวด้วยกันนะครับ
เงินอีกส่วนหนึ่งที่มาจากส่วนของการใช้พรบเงินกู้ก็เอามาเติมในเรื่องของมาตรการคนละครึ่งนะครับ
ซึ่งรอบแรกนี้เราก็ให้ไป สามหมื่น นะครับได้มา สามหมื่น
เป้าหมายของผู้ได้รับประโยชน์ก็คือ สิบ ล้านคน ร้านค้าเนี่ยก็จะประมาณเอ่อ
ตั้งเป้าไว้หนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านร้านนะครับ
ซึ่งเวลานี้ก็เกิน ห้าแสน ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพื่อให้ลงไปถึงในระดับล่างเนี่ย
ก็ให้ประชาชนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
เพราะแหล่งเงินนี้ก็จะมาจากสอง สอง สอง สองแหล่งนี้นะครับ
ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนั้นเนี่ย
ก่อนโควิดนั้น นโยบายของรัฐบาลก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจ
ถามว่าการใช้จ่ายเงินของเรานั้นมีกี่ส่วน มีทั้งในเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน
ซึ่งเราใช้จ่ายเกินกว่ารายได้ที่เราหามาได้ ก็คือการทำงบประมาณขาดดุลนะครับ
รายจ่ายนี่โอ้โหท่วมท้นปีหนึ่งขอมากันห้าล้านล้าน
แต่ถามว่ารายได้มีเท่าไหร่ รายได้จากการจัดเก็บภาษีก็ประมาณ สอง ล้าน
สองล้านกว่าๆนะครับก็ เรียกว่าขาดเงินไปประมาณสักหกแสนใน
อย่างของปี หกสี่ นั่นก็ประมาณ หกแสน หกแสน ก็รัฐบาลก็กู้ กู้มาปิดหีบ
แต่ว่าการกู้เงินตรงนี้จะมากจะน้อยตามพรบงบประมาณหรือไม่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับว่าเรามีรายได้แหล่งอื่นหรือหรือเปล่า ซึ่งรายได้จากการจัดเก็บภาษีก็ส่วนหนึ่ง
รายได้ที่ไม่ใช่เป็นจากการจัดเก็บภาษีก็อีกส่วนหนึ่ง
มันมีหลายแหล่ง เช่น เรื่องเงินกู้เข้ามาเสริมอย่างนี้เป็นต้น
หรือรายได้จากรัฐวิสาหกิจ ซึ่งปีนี้เราก็ขอเพิ่มนะครับ
รัฐวิสาหกิจก็อาจจะต้อง ควักเนื้อออกมาสักหน่อย
โดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจที่มีกำไร หรือเงินอาจจะมาจากกองทุนต่างๆ
ทุนกองทุนต่างๆ ทุนหมุนเวียนอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งก็จะมีจำนวนหนึ่งที่เรียกว่ามีเงินอยู่ในในกระเป๋าของตัวเอง
แต่ว่าใช้ไม่หมด หรือว่าเงินมันแช่ไว้อยู่ในแบงก์
งี้เราอาจจะต้องขอคืน มันก็จะมีเงินหลายแหล่งเข้ามา
เพื่อปิดหีบงบประมาณ เพราะฉะนั้น หกแสนแล้วเนี่ย
ในการที่จะกู้เงินมาปิดหีบตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ถึงหกแสน
อาจจะประมาณสัก สองแสน สามแสน ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแนวในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการเงิน
มาตรการฟื้นฟูต่างๆพวกนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องไม่ลืมอีกส่วนหนึ่ง
เงินเราต้องไปใช้ทำอะไร เงินเราต้องไปใช้ทำในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
วันนี้โควิดเนี่ยด้วยระบบสาธารณสุขของเราที่เรียกว่าเข้มแข็ง เรามีอสมที่ทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นมาตรการในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของโควิดนั้นเราทำได้ดี
เพราะมีอาสาสมัครอยู่ทั่วทั่วไปทั้งหมด ความเทคโนโลยีทางการแพทย์ของเรา
แพทย์ของเราทั้งหลายเนี่ยก็เก่ง ถามว่าระบบของเราดี
แต่มันอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะไม่เพียงพอในอนาคต
เกิดมีไวรัสตัวใหม่ขึ้นมาอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นงบประมาณส่วนหนึ่งนั้นก็อาจจะต้องเอาไปใช้ในเรื่องของภาคสังคมมากขึ้น
สร้างความเข้มแข็ง สร้าง สถาบันการวิจัยวัคซีนอะไรต่างๆที่เรา
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแนวหน้า
แต่ถ้าตัวนี้วัคซีนที่เราผลิตได้เองเนี่ยนะฮะ ถ้า รับรองได้ผลเนี่ย
ก็จะเป็นประเทศแรกประเทศแรกในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา
เราไม่ได้เป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับ เราเป็นประเทศที่อยู่ในระดับรายได้ปานกลาง
แล้วก็อยู่ในระดับที่กำลังพัฒนา มูลค่ามหาศาล
เพราะฉะนั้นก็จะ lead ไปสู่ก็จะนำไปสู่ว่าในเรื่องของการ
นโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเห็นอุตสาหกรรมใหม่ อุตสาหกรรมใหม่ๆนะครับ
คืออะไรนะครับก็มาตรฐานทางด้านการแพทย์สาธารณสุขต่าง
หรือแม้กระทั่งการดูแลการดูแลผู้สูงอายุ
ก็เป็นอีกอีกอีกทางหนึ่งที่เราสร้างเราสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศได้นะครับ
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็ที่สำคัญคือว่าในช่วงโควิดนั้น อิทธิพลที่สำคัญสองเรื่อง
ผมอยากจะพูดตรงนี้ เราล็อกดาวน์ไปสามเดือน
เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนยังต้องกินต้องใช้
ถ้าไปดูตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ก็เช่นเดียวกัน
เรื่องของการส่งสินค้าของเรายังทำได้ไหมก็ยังทำได้
แต่นั่นหมายความว่าในทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน
เราจะต้องมีทางเลือก ถนนที่ลงไปภาคใต้
นั้นต้องมีเส้นที่สองเส้นที่สองเพื่อป้องกันเวลาเกิดน้ำท่วมแล้วเนี่ย
การส่ง วัตถุดิบอาหารต่างๆพวกนี้นะ
สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายยังส่งถึงมือประชาชนได้
อันที่สองที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของ เอ่อมือถือแอปพลิเคชันทั้งหลาย
อันนี้จะมีอิทธิพลอย่างมากในในปีนี้ในปีนี้เกิดขึ้นแล้ว
ปีหน้าปีต่อๆไปนะครับ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง
โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดกันในวันนี้
เราพูดแต่เรื่องของโควิด เราพูดว่าเมื่อไหร่ท่องเที่ยวจะเปิด
แต่ในอีกด้านหนึ่งเราต้องมาพูดในเรื่องของการลงทุน
การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานว่าหน้าที่ของรัฐบาลก็คือว่า
เงินส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
มาจากไหน มาจากระดมทุนในตลาด มาจากในเรื่องของการกู้เงินนะครับ
เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือการพัฒนาเราไม่ลืม
แม้เราจะอยู่ในวิกฤตของโควิด แต่เราไม่ลืมในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
จะต้องเร่งรัด วันนี้รถไฟฟ้า อยู่ในระหว่างการก่อสร้างทั้งหมด
ประชาชนเฝ้ารอเมื่อไหร่จะเปิด เมื่อไหร่จะเปิดใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเร่งรัดให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
เพื่ออะไรครับเพื่อในลดในเรื่องของการต้นทุนของการเดินทางนะครับ
แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ เพราะโดยสรุปก็คือว่าแหล่งเงินนั้นในปีนี้เนี่ย
ไม่มีปัญหานะครับ ท่านผู้ว่าบอกว่านี่ทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยมีเหลือเฟือ
ก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของฐานะการคลังของเราปีนี้ดี แต่ปีหน้าเนี่ยจะจะอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ
เพราะว่าท่านผู้เสียภาษีทั้งหลายเนี่ยก็จะเจอปัญหา เจอปัญหาผลประกอบการในปีนี้ ซึ่งต้องไปเสียภาษีในปีหน้านะ ครับ ค่ะ
อันนี้เราก็เตรียมการไว้นะครับว่า ในระยะปีหน้านั้นเราจะมีวิธีการในเรื่องของการหาเงินยังไงนะครับ
แต่อันหนึ่งที่ผมได้เรียนไว้ที่กระทรวงการคลังนะครับว่า ในระยะยาวหรือระยะปานกลางเนี่ยเรา ใช้โครงสร้างภาษีเดิมไม่ได้
เพราะวันนี้เราลดแลกแจกแถมเยอะมาก เยอะมาก ค่ะ
มันถามว่ารายได้มันก็มันก็ต่ำต่ำกว่าประมาณการอยู่อยู่เป็นประจำ ถามว่าเราต้องปรับโครงสร้างไหมเราต้องปรับโครงสร้างภาษี นะครับ ค่ะ อื
เพื่อให้สามารถที่จะไปสนองตอบต่อสตาร์ทอัพได้ ไปสนองตอบต่ออุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้นะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการที่ที่เอ่อเรื่องการเงินนะครับ อื
เราจะปรับไปในทิศทางไหนยังไงคะเรื่องของภาษี
ก็ปรับหลักการก็คือให้มีรายได้เพิ่ม ไม่ได้หมายความว่าทุกคนขึ้นภาษีนะครับ อืม
เพื่อให้ไปสู่ในเรื่องของการอุตสาหกรรมที่เราต้องการสนับสนุน เช่น ภาคบริการอย่างนี้เป็นต้นนะครับค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่คะ ก็เริ่มวางแผนแล้วครับ
คือมันมีหลายรอบครับเรื่องของการปรับปรับโครงสร้างภาษีนะครับ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตเราก็จะมีการพูดเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษี ค่ะ
ให้มันเป็นประโยชน์กับในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้เป็นประโยชน์กับทางธุรกิจ
ผมก็เจอสถานทูตต่างประเทศนะครับ วันนี้เจอทาง สหภาพยุโรป
ทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือท่าสนามบินรถไฟอะไรต่างๆ พวกนี้
ถามว่าทำไมมาตรการภาษีไม่ให้เหมือนกันหมด ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่อยู่ในแผนที่คิดว่าจะให้ให้มีการปรับโครงสร้างภาษีนะครับ
ขออนุญาตต่อยอดจากเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านได้พูดไป
บอกว่าสิ่งสำคัญมากก็คือภาคเอกชนก็คือต้องร่วมมือกันในการฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจกันไปเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีมองว่าเราจะร่วมมือกันณ ณเวลานี้ค่ะภาคเอกชนควรจะยังไงดีคะในฐานะผู้บริหารมาอยู่ในงานนี้เยอะมาก
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเมื่อวาน ท่านผู้ว่าน่าจะตอบได้ดีกว่าผม
สิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้ฟังมาก็คือว่า วันนี้นโยบายการคลังกับนโยบายการเงินนั้นก็สอดประสานกัน ค่ะ
ทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมด ทั่วโลกเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เราคนเดียวที่ว่ารัฐบาลใช้จ่ายเงินใช้จ่ายเงิน
แต่ทางด้านการเงินเขาก็มีการผ่อนคลายลงมา ทั่วโลกเป็นอย่างนี้นะครับอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประสานงานกันทางนี้เนี่ยก็คิดว่าเราก็ก็ประสานงานกันด้วยดีเพราะทีมเดียวกันนะครับทีม เดียวกัน อืม
บรรยากาศในเรื่องของการเงินเนี่ยในเวลานี้เนี่ยมันเอื้อ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงมากนัก เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่เร่งรัดในเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชน อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยรอไปก่อน เพราะตอนนี้ไม่ดีไม่มีความเอ่อเอ่อไม่รู้ว่าจะเศรษฐกิจจะฟื้นหรือไม่ แต่พอฟื้นขึ้นมาสมมติปีหน้าขึ้นมา สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ปีห้าปีหน้านะครับ ทุกอย่างมันจะแพงขึ้นมาแล้ว นะครับถ้าเราไม่ลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจมันลง แล้วก็บรรยากาศทางด้านการเงินเนี่ยมันเอื้ออำนวยเนี่ยอืม ค่ะเราก็จะเสียโอกาสตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ message ที่คิดว่าทั้งในเรื่องของ
โครงสร้างพื้นฐานการลงทุนของภาครัฐ หรือการลงทุนของภาคเอกชน ผมก็เจอค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งก็บอกเหมือนกันบอกว่าเขายังใส่เงินลงทุนลงไปหมื่นล้าน หมื่นล้านเพื่อรองรับรถยนต์ อี วี นะครับรถยนต์ อี วี มาตรการภาษีก็ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับเขาก็ลงเดินหน้าการลงทุนต่อนะครับ ค่ะค่ะ